สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขีดเส้นใต้วันอาทิตย์วันนี้เป็นตอนต่อเนื่อง
จากวันอาทิตย์ที่แล้ว แขกเชิญของเราคนเดิมครับ
คุณอภิษฎเวชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับ
สวัสดีครับ ผมตั้งคำถามทิ้งไว้ สวัสดีครับ
เมื่อเมื่อสัปดาห์ก่อนมา ทวนอีกทีหนึ่ง
มองข้ามช็อตไปถึงเรื่องการตั้งรัฐบาลคราวหน้ากันไปแล้วนะตอนนี้
ว่าถ้าเพื่อไทยชนะเด็ดขาด เขาก็เป็นรัฐบาล
ฝ่ายคุณอภิษฎและพักอื่นก็คงมาเป็นฝ่ายค้าน
เพื่อไทยอาจจะดึงใครไปบ้างก็ว่าไปเถอะ
แต่ถ้าเพื่อไทยไม่ชนะเด็ดขาด ก็แปลว่าเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้าน
คนก็วิเคราะห์ว่า พรรคที่เหลือโดยประชาธิปัตย์ก็จะเป็นแกนนำตั้งรัฐบาล
แต่เนื่องจากสถานการณ์พิเศษ แล้วก็คิดกันว่าตอนนี้ท่าทีของนายกรัฐมนตรี
ก็ไม่ได้ปฏิเสธในการที่จะเป็นนายกต่อขึ้นอยู่กับสถานการณ์
คนเป็นห่วงว่าถ้าพักที่เหลือเขารวมกัน
แล้วเขาบอกว่าเขาเสนอพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
หมายถึงว่าเลือกกันไปเลือกกันมาแล้วตกลงกันไม่ได้
เสนอคนนอกพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
คนก็อยากรู้ว่าถึงวันนั้นเนี่ย
ภิษฎเวชาชีวะจะยอมไหม
ในฐานะพักที่ได้คะแนนเสียงมากที่สุด

ผมเนี่ยตอบคำถามนี้มานานแล้ว

ทุกคนควรจะเคารพเจตนารมณ์ของประชาชน

จริงอยู่ สองร้อยห้าสิบ เสียงในวุฒิสภาเนี่ย ฮะ
มาลงคะแนนเลือกนายกได้
แต่คนที่จะเป็นรัฐบาลเนี่ย
ต้องสามารถมีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร

เพราะฉะนั้นผมเคยพูดมาตลอดว่า
ถ้าใครก็ตามรวบรวมเสียงข้างมากได้ในสภาผู้แทนราษฎร

วุฒิสมาชิกไม่ควรฝืนเจตนารมณ์นั้น
ควรจะต้องให้เขาเนี่ยซึ่งรวมกันได้สองร้อยห้าสิบเขานี่จะมีผมหรือไม่มีผม
ไม่ได้สำคัญเลยนะเขาเนี่ยจะมีชื่อพลเอกประยุทธ์หรือไม่ไม่สำคัญเลยนะครับ
ถ้า สองร้อยห้าสิบ เสียงในสภาล่างเนี่ยรวมตัวกันได้
ต้องการจัดตั้งรัฐบาลมีผู้นำมีนโยบายที่ชัดเจนเนี่ย

ทีนี้ถามใหม่กันสวออกไปไม่เกี่ยว
ในสสเนี่ยรวมกันแล้วเกิน
เอาสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบ ก็ให้เขาเป็นรัฐบาล
ให้เขาเป็นรัฐบาลแต่ว่าในขณะนั้น
สมมุติว่าประชาธิปัตย์มีเสียงมากที่สุดในกลุ่ม

แต่ว่าเลือกกันไปเลือกกันมาเสนอชื่อคุณอภิษฎ
ก็พรรคโน้นพรรค นี้ก็ไม่ลงตัวมัน มันมันมันไม่ใช่ว่าไปรวมแล้วเลือกครับ
ก่อนที่จะรวมมันต้องตกลงกันอยู่แล้ว

ใครเขาคือ ถ้าพรรคเดียวชนะเนี่ย เข้าใจ

หรือพรรคอื่นพรรคใหม่เกิดชนะเสียงข้างมากไม่ต้องพูดอยู่แล้ว ฮะ
ผมก็บอกว่าถ้าเกิดใครชนะเสียงข้างมากต้องให้เขาเป็นอยู่แล้ว ถูกต้อง
การรวบรวมเสียงสองร้อยห้าสิบเสียงเนี่ย
มันไม่ใช่อยู่ดีบอกคุณมารวมกันนะ
แล้วเสร็จแล้วมาค่อยมาคิดกันอีกทีว่าจะทำอะไรมันเป็นไปไม่ได้
การจะรวมกันเนี่ยสมมุติว่าคุณสุภาพเป็นพรรคกอไก่ผมเป็นพรรคขอไข่เนี่ย
ผมก็ต้องมาคุยกับคุณแล้วคุณทำงานกับผมได้ไหม

แล้วสรุปเนี่ยถ้าเกิดเราจะเป็นรัฐบาลด้วยกันเนี่ย

เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไอ้การเจรจาตรงนี้
มันจะต้องจบลงก่อน นะฮะ
ถ้าจบลงแล้วเนี่ยก็แปลว่าเขาตกลงกันแล้ว
เขาจะเอาคนในเขาจะเอาคนนอกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ก็ต้องเป็นไปตามกติกาแต่ผมยืนยันว่า
ต้องเคารพ สองร้อยห้าสิบ เสียงในสภาผู้แทนราษ
แต่คุณอภิษฎต้องไม่ลืมว่า
สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นสถานการณ์พิเศษ

เป็นสถานการณ์ที่ผู้มีอำนาจเขาแสดงท่าทีว่าเขาจะเอาต่อ
ถ้าสมมุติคนที่รวบรวมไม่ใช่ไม่ใช่ประชาธิปัตย์
ผมบอกว่าผมไม่มีเรื่องสถานการณ์พิเศษไม่พิเศษ
วันนี้มีรัฐธรรมนูลแล้ว อืม
เราเดินตามรัฐธรรมนูลใช่ไหม
แล้วเราควรประเด็นที่ผมพูดเนี่ย
ที่มันไม่ได้เขียนในรัฐธรรมนูลแต่ผมบอกว่าจำเป็นเนี่ยคือ
ถ้าคุณไม่เคารพการตัดสินใจของเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
คุณกำลังสร้างความขัดแย้งรอบใหม่ขึ้นมาในสังคม
เพราะหลังการเลือกตั้งเนี่ยซึ่งคุณก็เป็นคนออกกติกามาทุกอย่างแล้วเนี่ย ฮะฮะ

คราวนี้เพราะว่าระบบเลือกตั้งเนี่ยจำนวนสสมันจะต้องสะท้อน
คะแนนที่ได้มาของแต่ละพัก
เสียงข้างมากของประชาชนเขาตกลงกันแล้วว่าเขาจะเอาแบบนี้
แต่ถ้า เขาก็จะมีข้ออ้างอีกว่า ก็ต้องเป็นแบบนี้

ผมถึงบอกไงครับว่าเราอย่าพูดเรื่องช่อง
เราต้องพูดเรื่องเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญของประชาชนเป็นหลัก

ใครที่คิดทำไม่ใช่สิครับ

และคนรวมเสียงถ้าสมมุติไม่ใช่เป็นพักประชาธิปัต

ใครเป็นใครเป็นรวบรวมเสียงได้
นั่นแสดงว่าเขารวบรวมตัวแทนของประชาชนเกินครึ่งหนึ่งของประเทศ

เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกำลังจะบอกไงครับว่า อ่า
คนอื่น พูดตรงๆเลยคือสว คุณไม่ควรฝืนเจตนารมณ์ ของ สองร้อยห้าสิบ คนนี้ ฮะ อืม
คุณอย่ามาเล่นเทคนิคในว่ารอบแรกต้องสามร้อยเจ็ดสิบห้าผมก็จะงดออกเสียงยื้อเพื่อไม่ได้
แต่ถ้ากรณีที่ผมบอกว่ามันไม่มีใครจับได้
เพื่อไทยประชาธิปัตย์ก็ไม่จับกัน พรรคเล็กพรรคขนาดกลาง ฮะ
บอกไปร่วมกับเพื่อไทยไปร่วมกับประชาธิปัตย์ไม่เอา
เขายืนยันว่าจะต้องหาคนกลางคนนอกมาแล้วมันค้างอย่างนี้
อย่างนี้ผมไม่ว่า ถูกไหมอย่างนี้ก็แปลว่า
มันเกิดช่องว่างอย่างที่คุณว่าแล้วจริง
เพราะฉะนั้นอย่างนี้วุฒิสภาก็ใช้สิทธิ์ของเขาไป สองร้อยห้าสิบ เสียง
ไม่รู้ผมต้องถามอีกถามให้ตรง

คนเขารวมคะแนนเขาบอกคุณอภิษฎ
ขอโทษนะ เดี๋ยวพวกเราจะเสนอพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
ประชาธิปัตย์จะเอาไหม ประชาธิปัตย์จะเอาไหม
ผมก็ต้องบอกว่าผมตอนนั้นหนึ่งผมไม่รู้นะ
ตอนนั้นพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นหนึ่งใน หนึ่งในสามของบัญชีของ สมมุติเอา
กับสองที่สำคัญที่สุดที่ผมยังไม่รู้เลย อืม
คือพลเอกประยุทธ์มีนโยบายยังไง
เพราะ ครับนี่แหละครับคือประเด็นสำคัญคุณสุภาพ อันนั้นไว้ทีหลังเอาหรือไม่เอาก่อน
วันนี้ถ้าเราอยากปฏิรูปการเมืองเนี่ย
การเมืองต้องเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาให้กับประชาชน
ไม่ใช่การเมืองเป็นเรื่องของว่าคุณชอบคนนี้
คุณมาอยู่กับผมคบกันได้คุณไปเป็นเราเป็นพวกเดียวกัน

ผมไปหาเสียงในวันข้างหน้าเนี่ย

เช่นจะแก้ปัญหาความยากจนความเหลื่อมล้ำ

มีคนมาบอกว่าเฮ้ยประชาธิปัตย์

แต่ว่าคุณจะเป็นได้เนี่ยคนนี้เป็นนายกนะ
แล้วนโยบายคนละเรื่องกับที่ผมไปพูดกับประชาชน

เพราะนั่นคือการทรยศกับประชาชน
ใครก็ตามที่จะมาเป็น
หัวหน้ารัฐบาลหรือมาร่วมรัฐบาลกับประชาธิปัตย์

แนวคิดประชาธิปัตย์ที่ไปหาเสียงกับประชาชน

คุณทำหรือเปล่า ผมยก ตัวอย่างเลยนะปฏิรูปตำรวจเนี่ย ถ้าไม่ปฏิรูปตำรวจ ผม เคารพอ่าอ่าโอเค อ่า
แล้วจะมาบอกว่าจะมาร่วมรัฐบาลไม่เอา ถ้าจะมายุบท้องถิ่น ผมไม่เอา อ่า
ถ้าจะมาทำโรงไฟฟ้าฐานหินผมไม่เอา
คุณอภิษฎไม่เอา แต่คนในพักเขาเกิดเอากันล่ะ
ก็นั่นเป็นเรื่องของพักแล้วแต่ว่าผมก็ยังอยากจะบอกอย่างนี้นะครับ
ผมเนี่ยเป็นขณะนี้นะฮะผมก็ตั้งใจจะนำพรรคประชาธิปัตย์สู่สนามการเลือกตั้ง ฮะ
ผมยืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์ต้องเป็นตัวแทนความคิด
ไม่ใช่ตัวแทนหรือของคนใดคนหนึ่งจากคนนอกคนในอย่างไรก็ตาม
ความคิดนั้นคือสิ่งที่ผูกพันเราคือพักกับประชาชน
เมื่อเราไปขอคะแนนเสียงขอความสนับสนุนจากประชาชน
เขาให้การสนับสนุนนั้นบนพื้นฐานว่า
นี่คือสิ่งที่เราไปบอกกับเขาว่าเราจะทำอะไร
เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคต้องตัดสินใจบนพื้นฐานนี้
ว่าถ้าพรรคจะไปร่วมรัฐบาล
ไอ้สิ่งที่ไปสัญญากับประชาชนจะได้ทำไหม
ถ้าได้ทำมันก็เป็นไปได้
ถ้าไม่ได้ทำมันก็เป็นไปไม่ได้
ถ้าถามใหม่ว่าคนในประชาธิปัตย์อาจจะมีกี่คนไม่รู้
เห็นด้วยที่จะให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายก
แล้วก็บอกผมว่านั่นก็ต้องผ่านกระบวนการของพรรคก่อน
ว่าแสดงว่าเราเห็นว่าพลเอกประยุทธ์จะเป็นผู้นำที่สามารถ

ซึ่งวันนี้ผมก็ถึงบอกคุณสุภาพมันไม่มีใครตอบได้
เพราะพลเอกประยุทธ์พูดเรื่องปฏิรูปก็ฟังดูก็สอดคล้อง
แต่ขณะนี้ที่พลเอกประยุทธ์ทำมาเรื่องกระจายอำนาจ
เรื่อง ตำรวจเรื่องการศึกษาเรื่องการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน
และที่สำคัญที่สุดเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยหลายเรื่องเนี่ยไม่ได้ถูกใจประชาธิปัตย์นะครับ
เพราะว่าประชาธิปัตย์มองว่ายังไม่ใช่
แต่ถ้าถึงวันนั้นเขาบอกว่าไม่ต้องห่วง
นโยบายที่ประชาธิปัตย์ทำมาไปหาเสียงไว้เนี่ย
พลเอกประยุทธ์รับข้อเสนอแล้วจะเดินหน้าตามนโยบายนี้ให้
ผมก็ต้องถามก่อนว่าพักก็ต้องถามก่อนว่า
พลเอกประยุทธ์เป็นหรือใครก็ตามนะ
เป็นบุคคลที่ดีที่สุดที่จะนำไปหรือเปล่า
มันก็ต้องมีการพูดคุยกันให้ชัดเจนซะก่อน นะครับ อืม
คุณมาถามแบบท่าอย่างนั้นท่าอย่างนี้
มันไม่ใช่ว่าใครมารับปากกับคุณสุภาพมาถามผมเนี่ยนะ
บอกคุณรับปากทำงี้ผมบอกรับปากคุณเชื่อเลยป่ะ
มันก็ต้องตรวจสอบก่อนเพราะฉะนั้นจากวันนี้ถึงวันเลือกตั้งเนี่ย
ถ้าเป็นกรณีพลเอกประยุทธ์ ผมก็ต้องบอกว่า
มันก็จะมีการบริหารราชการแผ่นดินของท่านที่เป็นตัวพิสูจน์ต่อไป อืม
ถูกไหมครับว่าตกลงที่คุณว่าคุณสนับสนุนการปฏิรูปสี่เรื่องห้าเรื่องเนี่ย
ทำจริงหรือเปล่า ถ้าทำจริงแล้วมันตรงกับแนวทางประชาธิปัตย์ก็เป็นไปได้
ที่ สมาชิกเขาบอกว่าเออพลเอกประยุทธ์น่าจะมาเป็นผู้นำอะไรต่างๆก็ว่าไปอืมอืม
แต่ถ้ามันไม่ใช่ผมก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่
ประชาธิปัตย์ก็จะตอบประชาชนไม่ได้ อืม
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยวันนี้

เพราะว่าท่านก็บอกขอรอดูสถานการณ์ของประชาชนก่อน
นะครับแต่ผมพูดในหลักการ พูดในหลักการ
ว่าพักประชาธิปัตย์ไม่ใช่พักเฉพาะกิจ
พรรคประชาธิปัตย์ไม่จำเป็นต้องดิ้นรนไปเป็นรัฐบาลในสมัยใดสมัยหนึ่ง
แม้แต่ แม้แต่แรกกับการเป็นฝ่ายค้าน พรรคประชา
แน่นอนพรรคประชาธิปัตย์อยู่มาได้ถึงทุกวันนี้
เพราะเป็นพักการเมืองที่พร้อมเป็นรัฐบาลและฝ่ายค้าน
แต่ต้องซื่อตรงกับอุดมการและสิ่งที่ไปสัญญากับประชาชนไว้
ประชาธิปัตย์จากนี้ไปยังจะเป็นเอกภาพเหมือนเดิมไหม
อันนี้ไม่ต้องถามว่าทำไมต้องถามคำถามนี้

ทุกคนเนี่ยเลือดเนื้อเชื้อไขประชาธิปัตย์เนี่ย
เติบโตมากับพรรคนี้เนี่ย ต้องซึมซับไปหมดแล้ว
ว่าอุดมการวิธีการของพรรคเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ
วันนี้ หลายคนก็พยายามที่จะสร้างเงื่อนไขอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ย
ผมบอกว่าก่อนลงสู่สนามการเลือกตั้ง ทุกคนต้องเป็นหนึ่งเดียว

เพราะฉะนั้นต้องเป็นหนึ่งเดียวมีพลังมีความชัดเจนว่าพักคืออะไร
และสำคัญที่สุดก็คืออย่ามาวนเวียนตอบคำถามอย่างนี้
ต้องมุ่งไปตอบคำถามมากกว่าว่า
ปัญหาที่ประชาชนก็เผชิญอยู่เศรษฐกิจที่ไม่ดี
โครงสร้างเศรษฐกิจที่ต้องปรับปรุงความเหลื่อมล้ำที่มันมีเนี่ย
เรามีคำตอบให้กับสังคมหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่เป็นหน้าที่ของเราตอนนี้
วันนั้นถามซ้ำทีหนึ่งแล้ววันนี้ต้องมาถามใหม่
เพราะว่าเมื่อแปดคนจากกปปศเข้ามา
คนก็เป็นห่วงว่าเขาอาจจะรับเชื้อที่มาบอกว่า
หนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
คนนั้นเขาได้คุยกับคุณอภิษฎก็บอกว่าไม่มีปัญหา
พร้อมจะเดินทางตามแนวทางพัก
แต่ว่าก็ยังมีคนอดเป็นห่วงไม่ได้ว่าถึงเวลาขึ้นมา

ก็ คือถ้าถ้าถามกันอย่างนี้ก็ถามกันได้ทุกวันนะครับ

ผมก็บอกว่าผมให้เกียรติทุกคนนะครับ
บุคคลเหล่านั้นซึ่งความจริงหลายคนเขาก็ไม่ได้เคยออกจากประชาธิปัตย์
วันนั้นเข้ามาแล้วคุยกันแล้วหลังจากนั้นก็เจอกันอีกหลายครั้งหลายหนเนี่ย
ผมก็ยังไม่เห็นมีใครที่พูดนอกไปจากแนวทางของพรรคประชาธิปัตย์ อืม
แล้วจะมาถามผมอยู่ทุกวันเนี่ยผมก็คิดว่าผมไม่จำเป็นต้องตอบ
ไม่ถามแล้วงั้นพักก่อนพักก่อนแล้วพักก่อนแล้วกลับมาคุยเรื่องอื่นในช่วงหน้าครับ
คุณอภิสิทธิ์ครับ เรื่องโรดแมพเลือกตั้ง
ลูกพักของคุณอภิษฎเองคุณนิพิษ
พูดออกมาเป็นข่าวพาดหัวเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ว่าระหว่างกรทกับสนชเนี่ยดูเหมือนว่าจะเล่นลิเกกัน
เพื่อจะทำให้กฎหมายลูกมีปัญหา แล้วเพื่อจะยื้อเวลาให้กระทบรถแมพ
รองวิศนุบอกว่าไม่เกี่ยวไม่กระทบ
แต่ว่ารัฐมนูลไม่ได้เขียนไว้ว่าถ้ากฎหมายลูกทำไม่เสร็จ

จะทำยังไงแล้วจะเอายังไง
คืออย่างนี้ผมจริงเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับ

คุณนิพิษเป็นตัวแทน
เอาหนังสือผมไปยื่นเรื่องยางพารา
ผมก็อุตส่าห์กระซิบคุณนิพิษก่อน

บอกท่านรองหัวหน้าพัก

นักข่าวถามเรื่องอื่น ไม่ต้องตอบก็ได้นะ
เพราะว่าเดี๋ยวเรื่องยางพาราซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ของชาวบ้าน

ก็อุตส่าห์กระซิบเป็นอย่างดี
ปรากฏว่าพอคุณนิพิษกลับมาถึงก็มาบอกก็ต้องมาขอสารภาพอย่างหนึ่งครับ
ก่อนจะขึ้นรถกลับ มีนักข่าวมาถาม ผมก็คิดอยู่ในใจแล้ว
คือคุณนิพิษก็หนึ่งนะครับก็เป็นคนช่างคิดช่างวิเคราะห์
แล้วก็เป็นคนที่ก็สัมผัสอยู่กับชาวบ้าน
พูดกันตรงผมเนี่ยพูดมาตลอดว่า
แต่ผมเนี่ยเจอผู้คนทุกวันเนี่ย
ทำไมทุกคนต้องมากระซิบถามผมอยู่เรื่อยว่า
มันจะมีเลือกตั้งเมื่อไหร่เมื่อและและจะเลือกตั้งไหม เออนั่น
คงยืดมั้งคนยืดคือต้องยอมรับนะครับว่าไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่ว่า
อยู่ดีๆใครนึกสนุกคิดขึ้นมา

ผมบอกว่าอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมคุณนิพิษก็รับอิทธิพลนี้มา

เนี่ยเพราะฉะนั้นก็ทันทีที่เห็นเหมือนที่คุณสุภาพเห็นเมื่อสักครู่เนี่ย
บอกเฮ้ยที่เขียนไว้ในกฎหมายเนี่ยในรับนูลเนี่ย
มันก็บอกนะว่าสองร้อยสี่สิบวันอย่างนั้นนี้แต่ มันไม่ได้บอกในบางกรณี อ่า
แล้วพอบางกรณีที่มันไม่ได้บอกเนี่ยมันทำท่าจะเกิดขึ้นมาเหมือนกัน
แล้วไม่ได้ไม่ได้บอกไว้ด้วยถ้าเป็นอย่างนี้จะทำยังไง นั่นแหละเขาก็
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามแหละในใจ

ที่สำคัญคือหัวหน้าพักเนี่ยคิดเหมือนคุณนิพิษไหม

แต่เวลามันเกิด ไอ้ประเด็นแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะ

เป็นข้อยกเว้นที่รัฐมนูลอนุญาตได้ไหม?
จะบอกว่าอนุญาตไหมคือโดยเจตนารมณ์ไม่ใช่เช่นนั้น
แต่มันในทางปฏิบัติมันจะทำอย่างไรได้
ถูกไหมความหมายก็คือว่า รัฐธรรมนูญคงไม่เจตนาหรอก อืมอืม
ที่จะบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดกฎหมายมันตกลงกันไม่ได้
มันคว่ำไปแล้วแปลว่าคุณจะเลื่อนทุกอย่างทุกอย่าง

มันไม่มีกฎหมายจะใช้
มันก็เดินไม่ได้ มันเป็นโดยสภาพอืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า

ต้องปฏิบัติให้เห็นว่าตั้งใจทำเช่นนั้น
อย่าลืมนะครับอันนี้พูดกันตรงนะครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเจตนาท่านคืออะไรเนี่ย
ไอ้สี่คำถามของท่านเนี่ย มันเป็นตัวสำคัญที่ทำให้คนไม่มั่นใจไง แต่ว่าท่านก็เลยต้องมาปฏิเสธอยู่ตลอดว่า ก็ก็นั่นสิ ก็นี่ไง
ไอ้ที่ถามเนี่ยไม่ใช่จะเลื่อนนะครับ
แต่ว่าไอ้คำถามเนี่ยมันชวนให้คนคิด ว่าจะเลื่อน ฮะ
คือเหตุผลของคุณนิพิษเนี่ย
แต่ผมผมอยากจะย้ำอย่างนี้นะครับ ปล่อยครับ คือ

คือโดยธรรมชาติคนเนี่ยเขาสงสัย
เขาก็บอกว่าแม่น้ำห้าสายอะไรเนี่ย

บางทีคนเขียนเนี่ยเขาก็อาจจะมองข้ามบางแง่บางมุม
หรือว่าตอนเขียนเนี่ยยังไม่ได้มีโอกาสได้ฟังคำท้วงติงอะไรต่างนานา อืม
พอมันมีองค์กรอื่นที่มารับฟังมาอะไรต่างแล้ว
บางทีเขาก็อาจจะเห็นประเด็นมันก็เลยเกิดประเด็นแย้งขึ้นมาก็ได้

นะครับให้เขาทำไปเถอะนะครับ

ว่ามันท่าทางจะหาเรื่อง

ผมว่ามันจะมีปฏิกิริยาจากสังคมเอง
ปฏิกิริยาจากพักการเมืองจะทำอะไรได้บ้างถ้าวันนั้นมาถึง
พรรคการเมืองเนี่ยไม่ต้องไปทำมากหรอกครับผมว่ามันเป็นเรื่องของประชาชนมากกว่า
เพราะว่าพักการเมืองเนี่ยจะยังไงก็ตามคนก็จะมองว่ามีส่วนได้เสียหรือเปล่า
เหมือนกับว่าโอ้อะไรนะกระตือรือร้นเหลือเกินว่าจะต้องเลือกตั้งวันนี้วันพรุ่งนี้
ผมไม่อยากให้คนมองพักการเมืองอย่างนั้น

เราก็ควรจะเพียงแต่มองว่า
อะไรล่ะที่มันจะเป็นประโยชน์กับประเทศ
ผมเนี่ยไม่ได้เรียกร้องว่าต้องเลือกตั้งวันนี้พรุ่งนี้ ฮะ
จะสร้างความเสียหายในแง่ของความน่าเชื่อถือ
ในฐานะ นักการเมืองถ้าสมมุติว่าคุณอภิสิทธิ์เป็นตัวแทนของนักการเมืองนะครับ
ช่วงหลายปีที่ผ่านมานักการเมืองก็ถูกสาดโครนใส่เยอะนะ
สร้างภาพว่านักการเมืองเป็นตัวปัญหาของบ้านเมืองอย่างนั้นอย่างนี้
เอาละมาถึงวันนี้ดูโพลแล้วเนี่ย
คนก็คิดว่าอยู่แบบนี้ก็ดีแล้วนะ

เอออยู่แบบนี้ก็ดีเหมือนกันไม่ต้องรีบเลือกตั้ง

ก็นั่นสิ กำลัง จะถามว่า ถ้า เออ เพราะว่าเพราะ ว่า เพราะว่าบอกว่าห้า สิบกว่าเปอร์เซ็นต์บอกว่าให้ ตั้งพรรค
หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์บอกให้ผมไปจับมือกับเพื่อไทย
ผมก็บอกว่าคืออารมณ์คนตอนนี้เนี่ย
มันมีความกังวลหลายเรื่องซ้อนกันอยู่
สองตัวเนี่ยซึ่งมันดูขัดแย้งกันมากเนี่ยนะ เออใช่สิ
มันมาจากความกังวลเรื่องความขัดแย้ง
มันมาจากความกังวลเรื่องความไม่สงบเรียบร้อย

นั่นแหละครับเราต้องเวลาเราอ่านโพลเนี่ย
ผมว่าเราต้องพยายามคิดอย่างลึกลงไปว่า

งั้นบางทีเราถามแค่มุมเดียวเราก็ได้มุมเดียว
คือคนยังแหยงกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาอยู่
ถูกต้องถูกต้องแต่ขณะเดียวกันเนี่ย
ในขณะที่แหยงกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็กังวลมากขึ้นเรื่อยๆ
ว่าสภาพเศรษฐกิจ สภาพการไม่ตอบสนอง
สภาพการที่ไม่สามารถรับฟังผู้คนได้เป็นระบบเนี่ยเป็นปัญหานะครับ
กว่าเทปจะออกนี่ผมไม่ทราบว่าวันไหนนะ
แต่ว่ายกตัวอย่างล่าสุดเนี่ยพรกเรื่องแรงงานต่างด้าวเนี่ย
ซึ่งมันกำลังสร้างปัญหามากมายกับผู้ประกอบการ
แล้วก็มันต้องมีวิธีการที่จะต้องเขียนกฎหมาย
ที่เข้าใจว่าจะต้องแก้ปัญหา
ณสภาพปัจจุบันไปสู่สิ่งที่รัฐบาลต้องการเนี่ย

ตอนนี้ก็เกิดความอะไรครับ โกลาหล ปั่นป่วนไปหมด ปั่น ป่วนไปหมด

สภาพแบบนี้นะครับที่มันบอกว่า ในที่สุดเนี่ยเราต้องหาทางกลับเข้าสู่ระบบที่เดินได้
การจะกลับเข้าสู่ที่ระบบระบบที่เดินได้เนี่ยทุกฝ่ายต้องเรียนรู้ต้องยอมรับความผิดพลาดในอดีต
ซึ่งรวมถึงนักการเมืองพรรคการเมืองด้วย
แต่ผมก็ยืนยันว่าการพยายามที่จะวาดภาพว่าการเมืองเป็นเรื่องเลวร้าย
นักการเมืองพรรคการเมืองเป็นเรื่องเลวเสียทั้งหมดเนี่ย

ส่วนที่ดีส่วนที่เลวของการเมืองมันอยู่ตรงไหน
ส่วนที่ดีต้องกลับไปสนับสนุนมัน
ส่วนที่เลวก็หาทางป้องกันมัน
นั่นแหละเราถึงจะเดินไปข้างหน้าได้

เพื่อไม่ให้การเมืองในอนาคต
เหมือนกับการเมืองในช่วงหลายปีก่อนที่จะเกิดวิกฤต
เขาจะทำได้ดั่งใจไหมหมายถึงว่า
สิ่งที่เขาคาดหวังจะ เกิดได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ มันอยู่

และมันอยู่ที่วิธีที่เขาจะใช้ในการแก้ไข
ไอ้การวิเคราะห์เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกก็คือว่า
ถ้าไปจับปัญหาผิดว่ามันขัดแย้งเพราะอะไร

ไปบอกว่าที่มันขัดแย้งกันเพราะว่ามันเลือกตั้งแล้วมันมีคนแพ้คนชนะ
ถ้าคิดอย่างนี้แก้เท่าไหร่ก็แก้ไม่ได้

นะฮะเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งว่าเขาวิเคราะห์ปัญหาถูกหรือยัง นะ อ่า
ซึ่งตรงนี้ผมกำลังรอดูสัญญาประชาคมของเขาอยู่

คุณพยายามจะบอกว่าต้องเชื่อคนกลุ่มหนึ่ง
เช่นขอให้เชื่อสองร้อยห้าสิบ วุฒิสมาชิกที่จะมาจากการแต่งตั้ง
หรือจะต้องเป็นคนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เท่านั้นเนี่ย

นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคอสชอยากปฏิรูปประเทศ
ต้องพยายามคิดและทำทุกอย่างเนี่ย
ให้เป็นระบบ มากกว่าที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้ ครับ
คุณคิดว่าคุณอภิษฎคิดว่าในฐานะเป็นนักการเมืองคนหนึ่ง

ก่อนยึดอำนาจยึดอำนาจแล้วก็มีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย
ผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งซึ่งพยายามทบทวนอยู่ตลอดว่า
เราจะต้องทำยังไงไม่ให้มันเหมือนเดิม
แล้วก็พูดกับหลายๆคนว่ามันต้องมาวิเคราะห์กันให้ชัดว่า
ปัญหาเดิมเนี่ยจะไม่ให้มันเกิดขึ้นลุกลาม
และเราจะมีส่วนอย่างไรในการที่จะลดไม่ให้มันเกิดปัญหาแบบนี้
ผมว่าเพื่อนนักการเมืองหลายคนก็คิดนะครับ
แต่อาจจะยังไม่พอ
แล้วในที่สุดเนี่ยเราจะไม่มีทางรู้

ใครก็มาพูดได้ใช่ไหมครับผมคุณสุภาพก็อาจจะตั้งคำถาม
คุณก็พูดได้ว่าคุณคิดแล้วสำนึกแล้วแต่จะรู้หรือไม่รู้
ต้องปฏิบัติมันถึงจะเห็น นะครับอืมอืม
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นหน้าที่ของทั้งสื่อของสังคมและประชาชน
โดยเฉพาะเข้าสู่กระบวนการการเลือกตั้งต่อไปเนี่ย
ถึงวันนี้แล้วแต่ละคนเนี่ยมีความคิดความอ่านจะทำอะไรอย่างไร
ถ้าเราไม่มีกระบวนการแบบนี้มันไปไม่ได้หรอก
เขาก็วิเคราะห์กันว่าที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาส่วนหนึ่งจากการไม่ยอมกัน
จากการเอาเป็นเอาตายกันคุณอภิษฎก็เป็นตัวละครคนหนึ่งที่มีท่าที
ไม่ยอมกันคืออยู่อีกขั้วหนึ่ง กับอีกขั้วหนึ่ง

คือผมก็ย้ำนะครับ ยอมไม่ยอมกันเนี่ยดูง่ายๆ
เลือกตั้ง ห้าสี่ ไล่จนถึงปลายปี ห้าหกเนี่ย อืม
ผมก็ไม่เห็นว่ารัฐบาลเขามีปัญหาอะไร นะฮะ
ผมไม่เห็นด้วยตั้งหลายเรื่องจำนำข้าวน้ำท่วมอะไรต่าง อ่าอ่าอ่า

ตัวที่ทำให้มันเกิดเรื่องยุ่งคือการนิรโทษกรรมคนโกง
แล้วพอถึงตรงนั้นปั๊บเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องของสังคม
อืม นะเพราะนี่เราต้องวิเคราะห์ให้ถูกว่า
มันใช่ไหมที่มาบอกว่ามันแค่ไม่ยอมกัน

คุณยิ่งรักเป็นนายกปั๊บนี่พวกผมต้องเอาแล้ว

ไม่ไม่อะไรสักอย่างหนึ่งลุยกันอย่างเดียว
ถ้าจะมีแบบนั้นก็จะมียุคเดียวแหละยุคตอนผมเป็นนายกแหละ
ที่เสื้อแดงลุยตั้งแต่เดินออกจากสภาเลย ฮะ

แต่ว่าเรื่องปรองดองไม่ใช่เรื่องตัวหนังสือ
มันเรื่องของความรู้สึก มันเรื่องของจิตใจใช่ครับ

มันจะเกิดขึ้นมาได้กี่เปอร์เซ็นต์ปลองดอง
ข้อที่หนึ่งเนี่ยขอดู อะไรนะร่างสัญญาประชาคมเขาเสียก่อน

แต่สองก็คือว่าผมว่าท่าทีของทุกคนจากนี้ไป
สังคมต้องคอยตรวจสอบ นะครับถาม ครับ
แต่ว่าถามนี่ก็คือต้องถามบนสถานการณ์
และความเป็นจริงของการเมือง
อย่าแค่มาถามกันว่าอะไรนะ ปรองดองกันได้ไหมจับมือกันได้ไหม
แพ้ชนะกันเป็นไรไหม มันไม่ใช่หรอกครับ ครับ
ครับมันต้องมานั่งคิดว่าอะไรบ้างที่คุณจะทำ

ถ้าคุณเป็นฝ่ายค้านคุณจะหลีกเลี่ยง
การใช้รูปแบบวิธีการ

ผู้ชมครับและนี่คือคุณอภิษฎเวชาชีวะ